ข่าวต่อไปนี้ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาต้องโชว์แล้วล่ะครับ
เพราะว่าอุกอาจซะละเกินเป็นข่าวที่ผมโปรยไปเมื่อสักครู่ครับ
คุณผู้ชมฮะคนร้ายนะครับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ
ตามติดตามติดตามไม่ทันก็ยังตามบี้ตามบี้จนทันมอเตอร์ไซค์กับ
ผู้หญิงคันหน้าแล้วถีบนะฮะยันรถเขาลงไปข้างทางนะครับ
แล้วอาศัยช่วงชุนละมุนเนี่ยหลบหนีไปก่อนฮะ
ออกมายืนแต่น้องเขาไม่ได้บอก เมื่อสักครู่ที่เห็นไปคือภาพเหตุการณ์ตอนที่

ไซค์ของนางสาวการิสราศรีสมศักดิ์อายุ ยี่สิบเก้า ปีถูกถีบล่วงไหม
ล่วงลงไปด้วยกันแบบนี้เลยนะครับ
เธอเลิกงานจะกลับบ้านสังเกตเห็นแล้วล่ะมีคนร้ายตาม
จากนั้นนะครับคนร้ายพยายามถีบรถของเธอแล้วแต่ถีบไม่โดนในครั้งแรก
เร่งเครื่องหนีเร่งเครื่องหนีเร่งเครื่องหนี
มันเร่งเครื่องตามเร่งเครื่องตามมาทันปั๊บมันถีบตกไป
ตกไปพับพลเมืองดีเขาก็นึกว่าเป็นอุบัติเหตุใช่ไหม
เขาก็มาหยิบรถจักรยานยกขึ้นมากัน
ขึ้นมาดันไม่รู้ไปช่วยผู้ก่อเหตุก่อน
เอารถผู้ก่อเหตุขึ้นมาก่อนเสร็จปั๊บมันไปละมันไปก่อนเลย
คุณผู้ชมครับก็ยังไม่รู้ว่าหวังทรัพย์สิน
หรือหวังจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับผู้ประสบเหตุกันแน่
สัปดาห์ก่อนก็มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ
คนที่โดนก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันผมถึงบอกว่าตำรวจต้องโชว์ฝีมือ
ทีมข่าวนะครับไปที่บ้านของนางสาวกริสลานะครับ
แล้วก็นายนัทพงศ์พุ่มพวงอายุสามสิบปีเป็นแฟนนุ่มนะครับ
ที่หมู่บ้านกาญจนาธานีหมู่สิบสี่ตะบนคลองหลวงแพ่ง
นางสาวกริสราเนี่ยนะครับเล่าเหตุการณ์นะครับ
บอกเมื่อคืนแฟนพาไปแจ้งความที่สพเมืองฉะเชิงเซาแล้ว
ส่วนอาการบาดเจ็บตอนนี้ก็ปวดแขนปวดขาปวดตัวแหละนะครับ
ก็ยังไม่รู้ว่าคนร้ายประสงค์ต่อทรัพย์นะครับที่เป็นสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทที่ใส่อยู่
หรือหวังจะทำอนาจารย์ฮะ
แวะซื้อขนมเค้กประมาณห้านาทีค่ะแล้วก็ขับรถเลี้ยวเข้ามาในซอยบ้านนะคะ ก็ถึงที่ที่มืดที่เปี่ยวอะค่ะแล้วก็มีคนร้ายมาประกบข้างหนูข้างขวาแล้วเขาก็ ถีบถีบรถหนูอะค่ะแต่หนูไม่ล้ม หนูก็ขับรถเพื่อที่จะขับหนีมันนะคะ แล้วก็มาจุดอยู่ตรงโค้งพอดีค่ะแล้วมันก็ถีบ
ทำไมถึงตอนล่วงแล้วเราทำไมเราถึงไม่แจ้งคนที่มาช่วยเราว่าไอ้คนนี้มันคือคนร้าย
ตอนนั้นหน้าหนูคว่ำอยู่ค่ะ
ก็เหมือนรู้สึกมึนงงตกใจด้วยค่ะ
ภาวะกลัวอยู่ค่ะ
ยังหาตัวอยู่อย่างนั้นคุณกริสลาต้องถอดทองเมื่อกี้เก็บก่อนเลย
นี่คือแฟนบอกว่าโอ้โหช่วงนี้สงสัยต้องไปรับส่งแฟนทุกวันแล้ว
คนอื่นก็เหมือนกันนะครับคนร้ายยังจับไม่ได้นะฮะ
ตำรวจสพเมืองฉะเชิง ฉะเชิงเซาโชว์ฝีมือหน่อยเถอะครับ
โอ้ยังอยู่ในพื้นที่หรือเปล่านะคะ